ยอดมนุษย์ป้า

อยู่กันบนดอยบนเขาแล้วครับผม
แถมมีธรรมชาติของป่าเมี่ยงลายล้อ

ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่แหละครับ

นั่นก็คือบ้านแม่กำปองล่ะครับผม
และแน่นอนแน่นั่งที่สุดในวันนี้

ก็เลยต้องมาต้อนรับป้าแนวอย่างดีเลยล่ะครับ

ก่อนจะเป็นหนึ่งในชาวบ้านแม่กำปองเนี่ย
จะต้องทำพิธีบายสีสู่ขวัญกันก่อนละครับ

คุณป้าที่บ้านนะคะ ตอนนี้นะคะ
เราก็ได้มาอยู่บนศาลาแล้วนะคะ

แต่วันนี้เรามีป้าๆเพิ่มมาอีกสามป้าแล้วก็อีกหนึ่งลุงนะคะ
ซึ่งลุงเนี่ยจะเป็นคนผู้ที่ทำพิธีสู่ขวัญให้กับเราใช่ไหมคะคุณป้า

เดี๋ยวแนะนำให้รู้จักคุณลุงก่อนนะคะ

ครับผม ผม ผม ค่ะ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

จะเข้าพิธียังมีลูกเล่นอีกเหรอครับเนี่ยอื้อหื

จะบ้าเหรอเขาแมนทั้งแท่งนะยะหล่อน
ผมว่าเริ่มพิธีเลยดีไหมครับ
ป้าๆที่บ้านเนี่ยพนมมือกันเมื่อยข้อศอกหมดแล้วเนี่ย

สีสู่ขวัญไปพร้อมๆกับป้าเหนาเลยดีกว่าครับ

แม่นควันแหงหมู่เจ้าไปตกเหว หาตามพระราชด

เมื่อขวัญแห่งหมู่เจ้ามาพร้อมแล้ว
ผู้ข้าจักผูกมือแห่งหมู่เจ้า
ตั้งมือซ้ายและมือขวา

นับตั้งแต่นี้ต่อไปนั้นนาขอฮือหมู่เจ้า
จงเจริญดี

คะ คือว่าการบ่งเสียง ให้มันมีความชัดเจน อืม พอนั้นเรา
ก็จะได้เนอะ โอ้โออย่างเงี้ยเนอะให้มาไว ๆเออ มาเดี๋ยวนี้ ใช่ เออนั่นแหละ
Sample โอเคมือไหนคะ ข้าง ข้างซ้ายครับ
บอกเฮีย ผู้หญิงผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา ถ้าเป็นก็เดินให้สองข้างอะ ซ้ายขวา ใช่ ผูกติดอย่างนี้
เลยเหรอเจ้า เหยียดมือให้ตรงครับ เหยียด เหยียด

พุทโธมังคละมังคละสัมพุทโธ

ก็ทำพิธีบายศรีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็ถือว่าป้าเนาเนี่ยเป็นลูกสาวของ

ป้านาวเป็นลูกสาวแม่กำปองแล้ว

แม่กำปองก็คือ ปลา แม่ แม่ก็คือแม่น้ำ

แม่น้ำ กำปองก็คือดอกกำปอง

อีกไกลไหมเจ้า โอ้ ทางมีเจ้า มาไกลเจ้า

จะถูกปรับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเจ้า วันนี้
เนาอยู่ที่นี่แล้วไม่ให้ กลับแล้วกรุงเทพเออโอ้

ก็มี ธรรมชาติค่ะธรรมชาติครับผม

มีใบชา มีป่า เมี่ยงอ่า มีดอกกำป

ปลาเมี่ยงก็คือส่วนเมี่ยงอ่าอืม เมี่ยงเมี่ยง คือชาตัว เดียวกันนะ เจ้าส่วนเมี่ยงคือ ชา ตัวเดียวกันนะ

หัวเราะอย่างเดียวนะเจ้า แม่
แม่กำปองก็ทำหมอนใบซาด้วย เอาไป โอ้ แน่ ทำหมอน

กลิ่นเหม็น อ๋อ คลายเครียดคลายเครียด คลายเครียดคลายเครียด
ป้าเนาอยากจะเห็นต้นเมี่ยงหรือใบชาหรือเปล่าล่ะ
อยากเห็นทั้งเมียงทั้งใบชานะเจ้า

อยากเก็บใจจะขาดเลยเจ้า

ตอนนี้เราไปดูใบชาแห้งก่อน
ก่อนที่จะดูใบชาสดนะเจ้า เจ้า

อย่างนั้นป้าๆก็ต้องพูดพร้อม ๆ กันนะจ๊ะ

เจ้า ไปดูใบชาเจ้า มาเลย มาเลย มาเลย

อย่างที่บอกไปนะครับว่าบ้านแม่กำปอง

เพราะฉะนั้นแล้วต้นเมี่ยงใบเมี่ยง

ก็เลยมีจำนวนเยอะแยะมากมาย
ชาวบ้านที่นี่ก็เลยคิดหาวิธีทำประโยชน์จากใบชาที่มากล้น

ป้าเขาก็เลยคิดทำหมอนใบชาขึ้นมานั่นเอง
จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของบ้านแม่กำปองไปโดยปริยายเลยล่ะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ทำใบชาแล้ว
อยากจะถามป้าๆทุกท่านเลยว่าใครเป็นผู้ริเริ่มคะ
ป้า ป้าเป็นคนป้า ป้าเขาเป็นคนทำมาก่อน

แล้วก็เป็นเป็นของที่มันแก่แก่สุดๆที่มันใจงานมาได้ก็มามาใส่หมอนเจ้า

ช่วยดับกลิ่นแล้วก็ ช่วยผ่อนคลายอ๋อ
อยู่ใกล้มันก็สดชื่นขึ้นมาอะ แก้ปวด เมื่อย โอ้แล้วมันอยู่ได้ได้กี่ ปีเจ้า

จังหวัด ส่งขายต่างจังหวัด ก็ดี ดีมาก อ๋อพันใบนี้ไม่ ขายดีไหมเจ้า เหรอออเดอร์ทีกี่ร้อยกี่พันใบเจ้า
เป็นร้อยนี่ถึง เหรอทำกันเหนื่อยเลยมาเจ้า
เหนื่อย เหนื่อยมาก นี่ใบชาทำจนแขนขาชาเลย

คะ ทำเป็นกันมากี่ปี เป็น ค่ะ เป็น ค่ะ

ปีห้าแปดแล้วเจ้าทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะเจ้าเนี่ย ก็
กวันนะเจ้า โอ้เก่งนะเจ้าแข็งแรงโอ้แล้ววิธีทำทำไง ทุกวันเลย
เจ้า ก็วิธีทำก็เนี่ย เอา
จะมีปอกมันเนาะ ปอกเออก่อนที่เราจะ จะมีปอก

เจ้ากองคนหนึ่งถึงทึกอย่างเงี้ย สิบใบ โอ้ แสดงว่ายัด กองใหญ่ๆนี่ก็ประมาณสิบ สิบใบอะ
ใบชาจนแน่นเลยนะเจ้า ใบชาหายใจไม่ออกเลยนะเจ้า เจ้า แน่นจน ใจไม่ออก อ๋อออกมาแล้วก็ อันนี้ ค่ะ
ไม่ตายหรือเจ้า
ใช่ค่ะ จากที่ผมเห็นป้าเนาดมเอา

ครับว่านี่ใบชาหรือว่ายาดมกันแน่ โอ้ย
คนละอย่างกันแล้ว อะทำมาเจ้ามาทำมันมานั่งคุยกันเสียเวลานะ เจ้าอะ นี่ ยัด นี่อะ ผ้าถุงข้องยัดนะเจ้า เจ้า ไม่เป็นไรค่ะ มันอันนี้มันมันต้องมีผ้า ผ้าถุงห้องยานะกะเจ้า ค่ะอะ ห้องนี้ ไปได้มันติดค่ะ อ๋อป้านาว ยัดเป็นพิธี น้อยๆค่ะ พิธีพิธีหน่อย บอกแล้ว อย่ามายัดป้านาวคะทำอย่างเงี้ยค่ะ
ป้าเรา อันนี้ เจ้า มีผ้าอัน อ๋อต้องมีผ้าก่อนไม่ใช่เหรอ เจ้า ผ้ากรอง ก่อนค่ะเหรอ ไม่ต้อง ก็ได้เหรอตอนนี้ เราก็ต้องลองผ้าก็ได้ค่ะ ลอง ผ้าก็ได้ เอี่ย เอี่ยเอี่ยเนาะป้าเรา ป้า เราตรงเนี้ย แค่นี้ ผ้าป้า เรา ใส่ น้อยเดียวน้อยเดียวป้าเรา ไปสำรองได้ หยิบ ใส่อะ ก็ได้ เลยอะ อะลอง เอามาคือคนลอง อืม อ๋อ พระรองเหรอ ก็ใส่เข้าไปในนี้นะเจ้า เจ้าเจ้า
เสร็จแล้วก็เอาไม้กระทุ้งก็ไปนะเจ้า กระทุ้งก็ไปให้แน่นๆนะเจ้าจะได้คุ้มราคาเจ้า ค่ะ ยัดให้แน่นเลยค่ะยัด
แน่นเลยเจ้า ถ้าหลวมๆไม่กลิ่นไม่ออกนะเจ้า แน่นมาได้ แน่นมันเสี่ยงเยอะ อ๋อแน่นบ่ได้แม เออ่ เออแน่นมาได้มันหมดไปเยอะ เออแล้วมัน แล้วมันบ่มีกำไรเจ้า แน่นมาหมด ยาเยอะ อ่า ก็ไม่มีหายใจ
นะเจ้า อืมเอาไปชงชาได้ไหมเจ้าตอนนี้ เนี่ย เจ้ามันมามีกำไรเจ้า ชงไม่ได้มันเป็นเป็น อันนี้ถ้าถ้าซื้อไปถ้ามันถ้าเบื่อถ้าเอาปอกมันออกแล้วเอาต้มเป็นชา ไม่ตายเหรอเจ้า จะตายหรือเปล่านะเจ้า เป็นชาเจ้า บ่ตายเจ้า ทานแล้วมันกระซุ่มกระซวยขึ้นเจ้า เออ กระชุ่มกระชวย กระชุ่มกระชวยนะไม่ใช่กระชุ่ม
สวย อ๋อ แล้วก่อน มาเนี่ยเป็นใบ ชา และและก่อน มาเป็นใบชาเนี่ย มันเป็นอะไรมาก่อนนะเจ้าเอาเป็นมันเมี่ยงมาก่อนเต้นเออเต้น มี แรงอะมีแรงอะเจ้า มีแรงมันบ่มีหยัง ค่ะ เป็นเมี่ยงเจ้าเป็น เป็นเป็น ใบเมี่ยงของคนแม่ กำปองนี่เจ้า มันเป็นเมี่ยงอะเจ้าเมี่ยงที่เก็บ ที่คน เป็นชา ชงก่อนค่ะ เป็นเป็นยอดอะใช้ทำเป็นชาชง แก่กว่าชาก็เป็นเมี่ยง เมี่ยงที่เป็นอาชีพของคนที่เนี่ยค่ะ หลังจากเป็นเมี่ยงเป็นชามัน แก่จัดนี้แล้วมันทำมา ได้แล้วค่ะแล้วก็มา ทำเป็นอบอบ ฆ่าเชื้อมันมันผ่อนคลายอะเจ้า อืมเจ้า อ๋อ อ๋ อ อาชีพหลักคือว่า คนแก่ที่นี่ จะกินกับเกลือน่ะ อ๋อจ้ะ อืม
และหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเมี่ยง เมี่ยงก็คืออาชีพของคนที่นี่ได้ทำกัน พอจบจากเมี่ยงปุ๊บก็เป็นชาแก่
ชายแก่ก็คือเอามายัดใส่หมอน คือชาว เจ้า
ยังขายได้คือคือแก่แล้วแต่ว่าคุณภาพดีสวยเหมือนพี่จิ๊กเลยอะเจ้า อ๋อเหรอเจ้า ชาแก่แล้วเจ้า นั้นป้าเนา

เข้าใจพูดเข้าใจเปรียบเทียบนะครับเนี่ยแม่
ดูสิป้าเนาเนี่ยยิ้มรับไว้เชีย
เอาพอยัดเรียบร้อยแล้วนะเจ้า อย่างนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นยังไงเอาข้างบนนั้นมาดูคุณป้า เนี่ยเนี่ยเรียบร้อย
แล้วก็มาใส่ปอกก็เอาใส่ปอกใส่ปอก

เอาไว้ที่เหม็นดีไหมเจ้า
ดูดกลิ่นเหม็น อับกลิ่นเหม็นนะเจ้า แล้ว
เราต้องดื่มน้ำมันเยอะ

ใส่รองเท้าด้วยค่ะรองเท้าอับ

เจ้า หัวเราะอ่าอยาก
ห้งแล้วนะเจ้าอยาก เห็นต้นจริงๆของมันอยู่ที่ไหนเนี่ยเจ้า เจ้า
อยู่ที่บนเขาค่ะ ถ้าถ้าถ้าอยากจะไป ไปได้ นะคะ อ๋อ ไกลไหมเจ้า
ไกลไหมเจ้า ไม่ไกล ถ้า อย่างนั้น ไม่ไกลค่ะ ประมาณ ครึ่งกิโล
ฮะ ไม่ไกลครึ่งกิโล เดินไปเหรอเจ้า
เจ้าเดินไป อ๋อถ้าอย่างนั้นนะเราจะไปดูต้นจริง ๆ เลยนะ
เจ้า ก่อนไปเราพร้อมกับพูดว่า เก็บใบชา
เก็บไปเมี่ยงอะ พร้อมกับ พูด ว่ายอดมนุษย์ ป้า โอ้ย แล้ว ลูกเลยลูกเลย ยาย อ่า
ก่อน ป้าป้าต้องพูดพร้อมๆกันนะก่อนไปนะอะ
ก่อนไปพูดพร้อมๆกันนะหนึ่งสองสาม ไป
ก็ไม่รู้ว่าคำว่ายอดมนุษย์ป้าเนี่ยมันพูดยากตรงไหนนะครับป้าป้า
โอ้ยพูดเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าผมใส่ร้ายป้าป้า
ผมมีหลักฐานมาอะคุณผู้ชมดูพร้อมๆกันเลยนี่ดู
ต้องพูดพร้อมๆกันนะก่อนไปนะอะก่อนไปพูดพร้อมๆกันนะ
หนึ่งสองสาม ไป ป้า ป้า อ่ายังไงล่ะครับ เห็นไหมอื้อหือ
ผมว่าถ้ารอให้ป้าๆเนี่ยพูดให้พร้อมกันเหมือนกันทุกคนเนี่ย
วันนี้คงจะไม่ได้ไปไหนกันละครับ โอ้ย เอาเป็นว่าลุกไปเลยแล้วกันครับ
เทปนี้ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาตามป้าป้าขึ้นไปเก็บใบชากันละครับ
โอ้ย ยอดมนุษย์ป้าคนละป๊อกสองป๊อก ป้าเนาเก็บเป็นไหมคะค่ะ
เนี่ยต้องมีใบมีดอย่างนี้นะคะ นี่ ไงคะ อ๋อใส่อย่างนี้ได้เหรอ?
เจ้า ค่ะ ไม่ค่ะ นานๆบาททีหนึ่งเดี๋ยวกันเลย ไปอย่างนี้ แล้วบานบ้างไหมคะ
ถ้ามันไม่คมอย่างนี้มันก็ไม่บาดแล้ว